กันที่ข่าวแรกนะคะด้วยความเป็นคนขี้เล่นของพี่แมนการินค่ะ
เราจะได้เห็นภาพที่โอ้โหอวดกล้ามล่ำ
ซี่หน่อยติดเรทนิดดูแล้วพอได้ขำกรุบพอจะมีลุ้น
แล้วกลายเป็นว่าอะไรคุณผู้ชมกลายเป็นว่างานเข้าพี่แมนตอนนี้เห็นบอกว่ากระแสฮอต
มีคนอยากจะร่วมงานด้วย

เขาบอกว่ามีเหล่าเก้งกวางติดต่อเข้ามา
ขอซื้อบริการทางเพศเป็นจำนวนมากเลย
มีบางคนบางข้อความบอกว่าจะขอทุ่มเงินให้

งานนี้พี่แมนการินจะมีวิธีตอบกลับยังไง

มีช่วงหนึ่งถอดเสื้อบ่อย

เก้งกวางเข้าประมาณนี้ครับ

เอ่อตอนนั้นไม่ได้ร้อนเงินครับ
ก็เลยไม่ได้ติดต่อกลับไป
แต่ตอนนี้ครับถ้าเกิดดูอยู่ก็ติดต่อกลับมาแล้วกัน

ก็แค่เหมือนเป็นเพื่อนรุ่นพี่ติดต่อมาขำ
ติดต่อขำไม่ได้จริงจัง

ก็ถามมาแต่ผมก็บอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไร
ก็คือออกกำลังกายไม่ได้เพื่อที่จะมาทำแบบนี้
แต่แค่ว่าให้ร่างกายแข็งแรงแค่นั้นแหละจบ
ใช่แล้วหลายคนบางคนมีคอมเมนต์แซวด้วยนะ
นอกจากจะเมียใช้ไปซื้อน้ำปลา

กับภรรยาคนสวยน้องเกลเวทกานะคะบอกว่าขอสักช่วงปีหน้าแล้วกันนะคะ
ตอนนี้เตรียมความพร้อมทางด้านร่างกายก่อน

ขอคำแนะนำจากคุณหมอมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ

เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบกรอบโกยการเที่ยวก่อน
เอาตามความเหมาะสมของเวลาในงานของแต่ละคนด้วย
แล้วรวมไปถึงการอยากเที่ยวให้เต็มที่ก่อน
เพราะว่าถ้าเกิดมีน้องปั๊บเนี่ยเที่ยวคงยากแล้ว
เดี๋ยวรอลุ้นละกันแมนกับเกลน้อย
ตอนนี้ขอคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเที่ยวให้ฉ่ำปอดกันไปก่อนแล้วกันนะคะ
อาจจะได้น้องปารีสน้องมิลานอะไรกลับมาอีกก็ได้นะคุณผู้ชม